กรณีที่โลกโซเชียลได้แชร์ภาพว่ามีกลุ่มพริตตี้ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
รวมตัวกันจัดเลี้ยงวันเกิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปจับกลุ่มช่วงประมาณตีสี่ของวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
กว่า ห้าสิบสาม คนที่ไปร่วมงานนะคะ
ต่อมาพบว่าหนึ่งในผู้ร่วมปาร์ตี้ดังกล่าวติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ทำให้ตำรวจสภหาดใหญ่สามสิบเก้านายที่ทำหน้าที่วันนั้น
ก็ต้องรีบไปรับการตรวจหาเชื้อโควิดอย่างเร่งด่วนเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
เรื่องนี้พันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัฐผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่บอกว่า
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าและมีคนถูกจับกลุ่มจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถควบคุมตัวทั้งหมดได้นะคะ
ทราบภายหลังว่ามีผู้ต้องหาติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งราย

ก็เลยให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องในวันนั้นทั้งสามสิบเก้านายเนี่ย
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ

แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ออกมาแล้วเนี่ยยังไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และต้องกักตัวดูอาการให้ครบสิบสี่วันก่อนค่ะ

ประเด็นการจัดหาวัคซีนโควิดเพิ่มนะคะ
จากเดิมอีก สามสิบห้า ล้านโดส
ได้รับคำตอบมาจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
บอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเจรจา
หลังนายกให้แนวทางในการจัดหาเพิ่ม
ให้ครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบของประชากร
จากเดิมที่กำหนดไว้ตามทฤษฎีคือร้อยละหกสิบของประชากร
เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามหาวัคซีนให้ได้มากที่สุด
ตอนนี้ไทยสั่งซื้อจากแอสตราเซเนกาได้ หกสิบ ล้านโดส
จะได้รับเดือนมิถุนายนนะคะ
ส่วนบริษัทอื่นค่ะก็เริ่มเข้ามาเจรจา

จากเดิมจะส่งได้สิ้นปีหกสี่
เลื่อนมาเป็นไตรมาสสามของปีนี้นะคะ
และวันพรุ่งนี้จะมีการเจรจากับตัวแทนผู้ผลิตวัคซีน สองถึงสาม ราย
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจะได้รับวัคซีนเมื่อไหร่ค่ะ
ซึ่งกรณีของวัคซีนไฟเซอร์ยังเจรจาอยู่และรอใบเสนอราคา
ถ้าส่งมอบ สิบ ล้านโดสได้ภายในมิถุนายนหรือกรกฎาคมนี้ก็จะได้จัดซื้อเลยนะคะ
ส่วนกรณีที่มีข้อเสนอจากนายทักษิณชินวัตร
นายกรัฐมนตรีที่สนทนาในคลับเฮาส์พูดคุยเรื่องการฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกสาม
เสนอตัวเองว่าจะไปช่วยคุยกับปูตินประธานาธิบดีรัสเซียในการจัดหาวัคซีนมาให้นั้น
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ตอบด้วยอารมณ์ขึงขังนะคะ
บอกว่าอย่าเอาคำถามและเรื่องของคนที่ไม่อยู่ในประเทศมาถามตัวเอง
ยืนยันว่าที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้ฉีดวัคซีนช้านะคะ แต่ติดปัญหาที่วัคซีนส่งเข้ามาไม่ต่อเนื่อง
การฉีดก็เลยต้องฉีดเป็นระยะไปด้วยค่ะ

ค่ะ ไม่ถามไม่ตอบ ก็ก็เขาบอกแล้วไงความเสี่ยงไงมันมีความเสี่ยงอยู่ก็ต้องดูแลรักษา ถ้ามันรุนแรงก็ก็ต้องก็ไม่ได้บอกว่าไปตามมาตรการทางการแพทย์

ผมก็เห็นข่าวมาแล้วล่ะผมก็เสียใจ

อย่าเขาถามคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยมาถามผม
ผมไม่รู้จักไม่รู้เรื่องเขา